มุมมองของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกชัดเจนนะครับว่าอาการอาภาษณ์เนี่ยจะเอามาอ้างว่า
จะไม่สามารถเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทางกฎหมายไม่ได้
ว่าตอนนี้ส่งหนังสือไปยังผู้ปกครองทางคณะสงฆ์แล้ว
และเตรียมที่จะบุกเข้าไป จับกลุ่มภายในวัดทันทีนะครับ
พันตำรวจเอกภัยศิษฐ์วงเมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
หรือพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายจังหวัดปฐุมธานี
ผู้ต้องหาตามหมายจับฐานฟอกเงินและรับของโจร
ยักยอกเงินสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์จำกัด
ว่าทำหนังสือถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
หรือพศและแจ้งไปยังเจ้าคณะใหญ่หนกลาง
และเจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานีในฐานะผู้ปกครองทางสงฆ์
ให้นำตัวพระธรรมชโยเข้ามอบตัวตามกฎหมาย

ก็ขอให้เจ้าคณะใหญ่หนกลางและเจ้าคณะจังหวัดปฐุมธานี
ร่วมในการปฏิบัติการจับตัวภายในวัดพระธรรมกายด้วยครับ
พร้อมทั้งทำหนังสือสอบถามรักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ว่าพระธรรมชโยอยู่ในวัดหรือไม่
และเรียกร้องให้นำตัวส่งพนักงานสอบสวน
หลีกเลี่ยงไม่ส่งมอบตัวให้กับพนักงานสอบสวน
จะมีความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
และฐานให้ความช่วยเหลือผู้กระทำผิดให้ที่พำนักซ่อนเร้น
โดยช่วยให้ผู้ต้องหาไม่ให้ถูกจับกลุ่มนะครับ
ขณะที่อัยการนายขจรศักดิ์พุทธานุภาพอัยการพิเศษ
ฝ่ายการสอบสวนสามสำนักการสอบสวนมองว่า
พระธรรมชโยควรจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมด้วยตัวเอง
เพื่อรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย
และหากมั่นใจว่าตัวเองบริสุทธิ์ก็ไม่มีเหตุผลต้องเกรงกลัวหรือหลีกเลี่ยงกระบวนการทางกฎหมาย
ส่วนขั้นตอนการขอประกันตัวก็เป็นดุลยพินิจของพนักงานอัยการ
ในขณะที่การรับมอบตัวภายในวัดนะครับนายขจรศักดิ์ยืนยันว่าไม่สามารถทำได้
เนื่องจากคดีของพระธรรมชโยอยู่ในชั้นพนักงานอัยการ เมื่อเจ้าพนักงานพบเจอตัวต้องควบคุมตัวมาส่งอัยการ
หากไม่ดำเนินการก็อาจจะเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ครับ
ด้านพลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่า
หากพระธรรมชโยไม่เข้ามอบตัวภายในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ จะดำเนินการตามขั้นตอนโดยจะขอหมายค้นและจับกุมตัว
ไม่ว่าอยู่ในอาการอาภาษณ์หรือไม่ก็ตาม เพราะตำรวจมีหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมายครับ
ส่วนการที่โฆษกคณะศิษยานุศิษย์ออกระบุว่า พระธรรมชโยยังอาพาธและก็รักษาตัวอยู่ภายในวัด ไม่สามารถเข้ามอบตัวได้นั้น
จะนำมาเป็นข้ออ้างที่ไม่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไม่ได้ เพราะกฎหมายไม่มีข้อยกเว้น
และหากมีกลุ่มมวลชนเข้ามาขัดขวางการจับกุมตำรวจมีแผนเผชิญเหตุเพื่อป้องกันความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ